เรื่องของสินแส โอ้ยมันกลายเป็นประเด็นเลย โอ้โห สักขนาดนั้นน่ะ

ใช่คือที่ทักนี่เพราะอะไรรู้ไหมคือสินแสตอนนี้มาเป็นข้าราชการการเมือง
แล้วทักนายกบอกว่าเนี่ยจะอยู่ต่อแปดปี

เออก็เรื่องนี้ก็ทำให้นายกยิ้มอยู่นะคะ
ก็บอกเรื่องนี้ค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยดวงดีไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ
แล้วเรื่องของการเปิดประชุมอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ
กรณีเรื่องกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนเนี่ย
เดี๋ยวนายกบอกว่าพร้อมชี้แจงทุกข้อสงสัย
แต่นายกก็ให้ตารางวันมาเลยนะว่าพร้อมวันไหนนะคะ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยนายชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนรัศดรยอมรับนะคะว่า
รัฐบาลเนี่ยประสานว่าพร้อมที่จะเข้า

ในการที่จะเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ

แต่ว่าเนื่องจากรัฐสภาค่ะติดประชุม
คาดว่าการอภิปรายทั่วไปน่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายน
ซึ่งจะมีเวลาวันเดียวก่อนที่สภาเนี่ยจะปิดสมัยประชุม สิบเก้า กันยายน
ทีนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็ยืนยันบอกว่า
พร้อมที่จะไปชี้แจงต่อสภาหลังวันที่สิบหกเป็นต้นไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างอาทิตย์นี้นายกบอกนายกไม่ว่างเลย
ภารกิจมากเพราะว่าอย่างวันนี้นายกก็ต้องเดินทาง
ไปดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมที่พิศนุโลกด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าทุกคนรวมถึงตัวเองเนี่ยหมายถึงตัวนายกเนี่ย
ต้องระมัดระวังคำพูดเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
ขณะที่นายพานุวัฒน์พันวิชาติกุลหรือว่าสินแสพานุวัฒน์หมอดูชื่อดัง
ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ก็ยืนยันค่ะเพราะเราก็ไปถามเหมือนกันไง
คือเป็นสินแสก็ต้องไปถามเรื่องดวงดวงชะตาของนายกเป็นยังไง
สินแสพานุวัฒน์บอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนี่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้
ถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาก็ตามแล้วก็มั่นใจด้วย
ว่านายกจะนำรัฐนาวาผ่านพ้นไปได้
ก็บอกค่ะว่าน่าจะอยู่ยาวสองสมัย แปดปีอะ
นายกดวงดีจะดูแลบ้านเมืองไปได้อีกยาวสองสมัยไอ้ไหนขอฟังสินแสพูดตรงนี้หน่อยค่ะ ก็อย่างที่เคยบอกแล้วท่านต้อง ดูแลบ้านเมืองไปอีกยาว อีกสองสมัยฮะ ก็พูดมาหลายปีสอง ปีมาละนะครับ แต่นี่ก็พูดแบบเพราะตามดวงนะอาจารย์ไม่ได้เข้าข้างใครหรือ ไม่เข้าข้างที่ว่า อะ ยาวนี่แปดปี โอ้ โหค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องมาทำนายแล้วอิงคนนู้นคนนี้ไม่ได้เดี๋ยวเวลาทำนายออกมาผิดจะเสียชื่อ แต่ตอนนี้ก็กล้าพูดว่าท่านจะต้องดูแลเป็นเสาหลักดูแลบ้านเมืองไป สองสมัย ใช่ สองสมัยคือนับจากปีนี้นับจากวัน จากนี้ครับไม่ใช่ยุคของ
มัยที่ปฏิวัติ ไม่นับรวม ครับ นี้นะครับ มั่นใจว่ารัฐบาลสามารถผ่านพ้นวิกฤตปัญหาไปได้ไม่นับรวม นับนับนี้เป็นนับหนึ่งนับหนึ่ง สมัยหนึ่ง
เพราะโหงวเฮ้งท่านนายกก็ดีท่านประวิตรก็ดีท่านอนุพงศ์ก็ดี คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะพูดเอาใจหรือเปล่าก็ เข้ามาทำงานใหม่อาจจะพูดแบบเอาใจนายกหรือเปล่าก็ลอง ดูซิว่าจะแม่นหรือเปล่า อืม ค่ะ